ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคดีนะครับที่มีการพิจารณาแบบ
มาราธอนสำหรับคดีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในสมัยเขมรแดง โดย
สารระหว่างประเทศนะครับ ซึ่งล่าสุดสหายดุษซึ่งเป็นแกน
นำเขมรแดงอดีตหัวหน้าค่ายกักกันตุ้งเสลงก็ได้
ไปให้การต่อสารในคดีของนายนวลเจีย

ว่าเขาเคยได้รับคำสั่งให้สังหารแล้วก็เผาอำพลางศพ
ของชาวตะวันตก สี่ คนครับ

แก่นำเขมรแดงคนแรกที่ถูกตัดสินจำคุก
ก่ออาจยากรรมต่อมวลมนุษยชาติ
ในเหตุการณ์ทุ่งสังหารเมื่อปี สองพันห้าร้อย

ได้เคยสังหารชาวตะวันตกไป สี่ คนอย่างโหดเยี่ยม
แล้วก็ได้เผานั่งยางศพเพื่ออำพรางหลักฐาน

ที่ถูกใช้เป็นสถานที่ทรมานผู้ที่ขัดขืน
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตในสถานที่ดังกล่าว

โดยมีนายนวลเจียอดีตผู้นำอันดับสองของเขมรแดงเป็นคนสั่ง
แล้วก็สอนวิธีการให้จัดการกับชาวต่างชาติทั้งหมด
โดยระบุว่าในจำนวน สี่ คนนะครับเป็นชาวอเมริกัน สอง คน

เนื่องจากมีการลุกล้ำน่านน้ำกัมพูชาเข้ามา
แต่สหายดุษไม่สามารถระบุรายละเอียดอื่นของชาวต่างชาติที่เขาสังหารได้
โดยศูนย์ข้อมูลข่าวสารของกัมพูชาก็ได้ทำการวิจัย
การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในยุคเขมรแดง
แล้วก็พบว่ามีรายชื่อชาวต่างชาติ
รวมอยู่ในเหยื่อที่ถูกทรมานและสังหาร
ในเรือนจำตุลเสลงทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า คน
ส่วนใหญ่เป็นชาวเวียดนามแล้วก็มีชาวไทย
นอกจากนั้นยังมีชาวอเมริกัน สี่ คน

แล้วก็ชาวนิวซีแลนด์อีกหนึ่งคนครับ